พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันบ้างค่ะเป็นเรื่องของญาติกัน
แล้วทำร้ายกันเองนะคะคือหนุ่มคนหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเขากำลังก้มเก็บของเก็บของใส่ถุงแบบพลาสติกใหญ่อยู่
แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่าญาติบุกมาจากด้านหลังพร้อมกับมีดสปาต้ายาวเลยนะคะ
กระหน่ำฟันอย่างบ้าคลั่งแบบนี้ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลือดสาดกระเซ็นเลยอะ
ใช่ค่ะพี่ก๊อฟคือตัวคนเจ็บเองก็พยายามที่จะเอามือขึ้นมาป้อง
แต่สุดท้ายมือแขนต่างก็โดนฟันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
โดนฟันหนักมากจนกระทั่งนิ้วก้อยมือซ้ายขาดเลยค่ะ

ผู้เสียหายโดนฟันจนมือฝั่งทางด้านของนิ้วก้อยซ้ายเนี่ยขาดไปเลยนะคะ
นี่คือคลิปวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้
ก่อนที่จะมีคนในบ้านเข้ามาช่วยห้าม
แล้วมาล็อกตัวคนก่อเหตุเอาไว้
แล้วหลังก่อเหตุคนก่อเหตุก็หลบหนีไปในที่สุดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ผู้เสียหายคือนายเอนามสมมุตินะคะวัยยี่สิบปี
ส่วนคนที่บุกเข้าเขามาฟันเขาอย่างบ้าคลั่ง
พร้อมกับมีดสปาต้าเนี่ยทราบชื่อคนก่อเหตุ
คือนายไก่หรือว่านายอภิวัฒน์วัยยี่สิบห้าปี

อาวุธโอ้โหเข้ามาฟันกระหน่ำฟันแบบไม่ยั้ง

ทีนี้คุณผู้ชมคะจะเห็นว่าตัวผู้เสียหายเองก็เลือดไหลอาบท่วมตัว
เขาได้รับบาดเจ็บหลายจุดด้วยกันทั้งแขนทั้งมือ
เสร็จแล้วเนี่ยต้องเย็บแผลกว่าหนึ่งร้อยเข็ม
นี่คือสภาพบาดแผลเขาที่ถูกเย็บไป
แล้วนิ้วก้อยซ้ายที่ขาดก็ต้องมีการต่อเย็บใหม่

ทีนี้เบื้องต้นหลังเกิดเหตุเขาก็มีการแจ้งความไว้ที่สอนอท่าเรือค่ะ
แต่ว่านับตั้งแต่เกิดเหตุคือ ยี่สิบแปด กันยายน
จนถึงตอนนี้เกือบสองเดือนแล้ว
คดียังไม่คืบหน้าจับตัวคนก่อเหตุยังไม่ได้
ทั้งที่หลักฐานวงจรปิดชัดมาก
เขาก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้มาร้องเรียนกับคุณเอกพบนะคะ

ซึ่งผู้เสียหายบอกกับสื่อมวลชนแล้วก็คุณเอกภพว่า

มันเกิดจากการที่ว่าตัวเขากับคนก่อเหตุอยู่บ้านใกล้กัน
ฝั่งคนก่อเหตุจะมาขออยู่ด้วย
จะมาขอพักอาศัยในห้องของผู้เสียหาย
แล้วก็ขอให้ผู้เสียหายย้ายไปอยู่ที่อื่น
จากนั้นทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันต่อด้วยเรื่องที่จอดรถค่ะ
ตัวผู้เสียหายยอมรับว่าตอนนั้นนะที่เถียงกันกับคนก่อเหตุ

ก็เลยพลานไปเตะข้าวของอยู่หน้าบ้านตัวเอง
แล้วก็เหมือนกับมีคนแต่งเรื่องกล่าวหา
อ้างว่าตัวเองเนี่ยคืออ้างว่าผู้เสียหายเนี่ย

แล้วเหมือนจะไปทำร้ายร่างกายแม่คนก่อเหตุ
คนก่อเหตุไม่พอใจค่ะบุกมาถึงหน้าบ้าน
แล้วก็บุกมาด้านหลังก่อนจะตะโกนถามคนเจ็บว่า

โดยที่เขาไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะผู้เสียหายก็บอกว่าหวาดระแวงมาก

ก็เลยร้องเรียนแล้วก็วอนตำรวจตามจับตัวหน่อยนะคะ ยกมือซ้ายบังครับ เป็นแขนหักครับ ใช่แล้วก็นิ้วขาด แล้วโดนอะไรตรงนั้นครับมือซ้าย อันนั้นคือฟันเข้าแขนเลย ช่วงจังหวะที่เขาฟันเขากะฟันเข้าตรงไหนเรา
ผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมยกบังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ประมาณนั้นครับ เหมือนก็ได้ฟาดศีรษะเราไหม

เพราะว่าถ้าผมไม่อย่างนั้นเขาฟันผมไม่ยั้ง

แล้วก็นิ้วก้อยมันก็ ห้อยไปด้วย
ตำรวจเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขารอใบจากหมอ
เอาเขารู้ตัวตนของคนที่ทำร้ายเราอยู่แล้ว

แสดงว่ายังไม่มีการจับคนร้าย

ผมรู้สึกกลัวครับ แบบ

เหมือนได้ข่าวมาว่าเหมือนเขาอยู่แถวบ้านนะครับ

คนความที่มีความผิดผู้กระทำความผิด

จรปิดก็ชัดซึ่งไม่น่าจะใช่ผู้มีอิทธิพลเพราะฉะนั้นน่าจะจับไม่ยาก

ไม่น่าจะใช้การได้เหมือนเดิมอะนะ